พูดถึงไอเดียแบบนี้เราก็ไปดูไอเดียในการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันที่จังหวัดพังงากันหน่อยนะคะ
เป็นเรื่องราวของชาวบ้านเกาะไม้ไผ่ค่ะเขาไปจับเคยหรือว่ากุ้งตัวเล็กเอามาทำกะปิ
พูดไปขายดิบขายดีคุณผู้ชม
ไปดูกันดีกว่าว่าชาวบ้านเนี่ยเขามีกรรมวิธีการทำเคยทำกุ้งกันยังไงจ้า

ค่ะ คือเคยเป็นกุ้ง ใช่ เคยไม่ได้เคยเป็นกุ้งก็เป็นกุ้งอยู่แล้วตอนนี้แหละ
ไม่ไม่เคยเป็นกุ้ง คุณคุณเคยเป็นกุ้ง ไม่เคยเป็นเคยเป็นกุ้ง
ไม่ก็ถามไงว่าเคยเป็นกุ้ง เคยเป็นกุ้ง อ่าก็เคยเป็นกุ้งก็เคยเป็นกุ้งไงคุณเถียงอะไรเนี่ย
ก็เคยเป็นกุ้งไง ก็เคยเป็นกุ้งก็บอกคุณผู้ชมว่าคุณชนะบอกว่าเคยเป็นกุ้ง
อันนี้เนี่ยเนี่ยเคยเนี่ยเคยเห็นไหม เคยไหมเนี่ย อันนี้คือคือ อันนี้คือกุ้ง กุ้งเป็นเคย
เอาดิ มันเสียเวลาตรง เสียเวลาตรงคุณอะ กุ้งตัวเล็กๆ เขาเรียกว่าเคยเออนะกุ้งตัวเล็กเรียกว่าเค
ทำตัวเหมือนมีปัญหานะ จริง แต่คุณไม่ได้ทำอะคุณเหมือนมีปัญหาเลยอะตอนนี้
เขาจะบอกว่าที่พังงานะชาวบ้านเกาะไม้ไผ่เนี่ยดูสิคุณเขาไปจับกุ้งตัวเล็กหรือว่าเคยเนี่ยนะคะ
มาทำเป็นกะปิ ชาวบ้านนี่นะเขาจะออกหากุ้งกันแบบนี้ทุกช่วงเดือนมิถุนายนจนถึงธันวาคม
แล้วก็ในปีหนึ่งจะทำได้แค่ช่วง ห้าถึงหก เดือนนี้เท่านั้น เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำนิ่ง มันก็เลยมีกุ้งเคยเนี่ยชุกชุมนะคะ
หนึ่งในชาวบ้านที่เกาะไม้ไผ่เนี่ยค่ะก็คือคุณดนด้าหนีวารีศรีบอกว่าในช่วงนี้ทางกลุ่มชาวบ้านที่เป็นชาวประมงพื้นบ้านก็จะนำเรือออกไปหากุ้ง
เพื่อเอากุ้งเนี่ยนะคะมาทำเป็นกะปิก็คือเป็นการรวมกลุ่มกันทำภายในหมู่บ้านนี่แหละ
ความพิเศษที่นี่คือกลิ่นค่ะกลิ่นมันจะหอมพอดีพอดีส่วนรสชาตินี่นะก็จะเค็มแบบกำลังดีไม่มากไปไม่น้อยไป
แล้วก็สีเห็นไหมมันเป็นสีออกอม นิดนึงอะไม่ดำอะเออมันไม่เข้มเกินไปเนี่ยแล้วก็มีความสดสะอาด สีธรรมชาติ
ลูกค้าโอ้โหเห็นแล้วเนี่ยติดอกติดใจมาขอรอซื้อกันต่อเนื่องเลยนะคะ
ผมก็เพิ่งเคยเจอนะเคยอมชมพู
คุณเพิ่งเคยใช่ไหมแต่เนี่ยเขาเคยแล้ว

เคยเยอะขนาดนี้นะคุณนะราคาขายกิโลกรัมหนึ่งก็ตกหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
แต่ว่าถ้าบางพื้นที่ที่มารับไปเนี่ยก็จะราคาเพิ่มมาหน่อยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย บาท
ก็ถือได้ว่าเป็นอาชีพสร้างรายได้ดีให้กับชาวบ้านเกาะไม้ไผ่จังหวัดพังงาได้ดีทีเดียว
ใครก็ตามที่อยากจะกินเมนูต่างอย่างแกงเลียงของคุณก็ต้องใส่กะปิ เคยใส่กะปิ
คุณก็ไปหาซื้อได้ที่บ้านเกาะไม้ไผ่อำเภอเมืองจังหวัดพังงา
รับรองเลยนะคะว่าคุณจะต้องติดอกติดใจกลับมาอย่างแน่นอน
ต้องติดใจสิเพราะว่าน้องใบตองเคยไปแล้ว
เคยไปทำกะปิ ที่นี่เลย
คุณไปตำเคยใช่ไหม
ทำที่สุราชไปตำเคยตำกะปิมา
คือก่อนที่เขาจะทำกะปิอันนี้คือขั้นตอนของการเอาเคยเอากุ้งไปตาก

ตำเสร็จก็ไม่ได้ใช้ได้เลยนะก็ต้องหมักทิ้งไว้

คือขั้นตอนการทำเนี่ยหลายวิธีมากเราใช้วิธีการตำมือนะคะคุณ
เวลาตำเนี่ยกว่ามันจะเข้ากัน
แล้วพอมันเข้ากันมันยิ่งเหนียวมันยิ่งแน่นมันยิ่งยากอะ
ไม่ได้มีแบบส่วนประกอบอื่นที่เป็นแบบแป้งเปิ้มไม่มีเลย
ไม่ใส่ผงชูรสด้วย ใช่แล้วนะคะแล้วก็ไม่มีการใส่สีด้วยคือสีของเคยของกุ้งเนี่ยตำออกมาแบบธรรมชาติจะเป็นแบบนี้
รสชาติก็จะไม่ได้เค็มจัดมันจะมีกลิ่นหอมมัน
เป็นการแปรรูปน้องใบตองเคยเป็นกุ้ง

คุณชนะเคยเป็นคนไหมคะ

เคยไหม เคยโดนตีไหมคะ เคยอะไรฮะ